ขโมยที่ขอนแก่นค่ะ คุณผู้ชมนะคะไปงัดตู้ซักผ้าหยอดเหรียญนะคะครับ
กล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพได้สองมุมเห็นพฤติกรรมชัดมากเลย
นี่ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาก่อนมาจอดข้างร้านนะฮะ
จอดเสร็จปุ๊บอ่านลงมาใส่เสื้อแขนยาวสีน้ำเงินปิดแมทด้วย
ทำถูกแล้วนะคะปิดแมสหลังจากนั้นก็เข้ามาในร้านค่ะ
เอาละเริ่มปฏิบัติการนะคะสักพักหนึ่งกลัวกล้องวงจรปิดจับภาพได้
พยายามหันกล้องวงจรปิดไม่ให้จับภาพตัวเองนะคะ
ผู้ชายอายุสักประมาณวัยกลางคนนะคะสามสิบกว่า
สูง๑๗๕เซนติเมตรค่ะตัดผมสั้นรองส่งนะคุณผู้ชม
แล้วเห็นไหมคะนี่กล้องมุมนี้เห็นพฤติกรรมหมดเลย
ครับคืองัดเอาเหรียญจากเครื่องซักผ้าไปสองตู้
ใช้เวลาเพียงสองนาทีเท่านั้นแล้วรีบเดินออกไปจากร้าน
ไปเขียวรถจักรยานยนต์ที่ตัวเองจอดทิ้งไว้นะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักประมาณช่วงตีสี่ของวันที่เก้ากันยายนที่ผ่านมา
คุณสารวุฒิอายุสี่สิบสี่ปีพี่ชายของเจ้าของร้านบอกว่า
ตัวเองเนี่ยนอนเฝ้าร้านได้ยินเสียงคนขี่รถจักรยานยนต์มาจอด
แล้วก็ได้ยินเสียงเหรียญแล้ว ตอนนั้นคิดว่าเป็นลูกค้าครับ
มาใช้บริการ ก็ไม่คิดว่าเป็นขโมยนะคะจนกระทั่งช่วงเช้าเอ้า
พบว่าตู้เนี่ยโดนงัดก็เลยไปนับดูปรากฏว่าเหรียญเนี่ย
หายไปสักประมาณ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย บาทนะคะคุณสราวุธบอกว่า
ทางร้านชะล่าใจเองแหละที่ไม่ได้มีการใช้แม่กุญแจเนี่ย
ล็อกไว้อีกชั้นหนึ่งเพราะคิดว่าตู้หยอดเหรียญเนี่ย
มันแข็งแรงมากพอเพราะฉะนั้นแล้วอยากฝากเตือนนะคะ
ใครที่ทำธุรกิจตู้ซักผ้าหยอดเหรียญท่านต้องมีแม่กุญแจล็อกอีกชั้นหนึ่งด้วย